ท่านผู้ชมครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยมีชาวบ้านเขาขับรถไล่ตามรถกระบะตราโล่
ค่ะ อ่าซึ่งขับมาตามถนนเลยแล้วไปชนแท็กซี่คันหนึ่ง
แล้วก็ขับหนีไปมีจักรยานยนต์คันหนึ่งเขาบอกเขาพยายามขี่ไล่ตาม
สุดท้ายรถกระบะตราโล่ของตำรวจคันนี้เนี่ยไปชนรถเก๋งอีกคันนึง
แทนที่จะจอดนะฮะไม่ได้จอดนะครับไปเลยไปเลยฮะ
ซึ่งเขาบอกเขาก็ตามกันไม่ทันแล้วล่าสุดเป็นตำรวจจริงจริงนะครับ
ที่ขับรถมานะฮะแล้วไปชนชาวบ้านเขาแล้วก็หนีไปเนี่ย
เขาออกมาพบเจ้าหน้าที่แล้วแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็พาไปหาเจ้าทุกข์ผู้เสียหาย
คือคนอยากรู้เหตุผลว่าชนแล้วหนีไปทำไมทั้งที่ตัวเองเป็นตำรวจ

แต่อันนี้เป็นกล้องหน้ารถที่เขาเขาเห็นเหตุการณ์พอดีบันทึกภาพเอาไว้ได้
เห็นไหมฮะจะมีจักรยานยนต์คันหนึ่งขี่ไล่คู่ไป
กระบะคันนี้ขับปู๊ดไปเลย ค่ะ
แล้วไปหยุดอยู่ข้างหน้าเพราะไปชนรถเก๋งอีกคันหนึ่ง

คนกรุงเทพเขาไม่มีบ้านกลับหรอกเต็ม
อ้าวไอ้เหี้ยตำรวจจะปาดหน้ากูเลย
แสดงว่าต้องไม่ชนมอไซค์มาแน่ เมื่อกี้ก็จังหน้ามันหลุดเลย จะรีบไปไหนอะ น่าจะเมา
ไฟไฟมันก็ไม่ ไฟ มันก็ไม่มีด้วย

นั่นไง จริง โอ้คนหรือเปล่า

นี่ฮะนี่แหวกไปเลยฮะ
คือทีแรกเจ้าของรถคันนี้ที่มีกล้องหน้ารถ
ยังคิดว่าตำรวจเนี่ยไปชนมอเตอร์ไซคันนี้แล้วขับหนีหรือเปล่า

เขาช่วยไล่ตามมาตั้งแต่เหตุไปชนแท็กซี่มา
แล้วก็ไปชนด้านหน้าอีกทีนึงแล้วก็แหวกหนีไปเลย
คือตำรวจควรจะไล่ตามผู้ร้ายแต่นี่พลเมืองดีไล่ตามตำรวจ
ถูกต้องตามไม่ทันด้วย เขาบอกเขาไล่มาสามสิบกิโลแล้วจักรยานยนต์คันนี้ อ๋อ ค่ะ
สุดท้ายก็ต้องหนีหายไป คือตรงเนี้ยที่ที่มาชนตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ
นี่เป็นแยกไฟแดงวัดศรีกันถนนสงประพานะครับ
ดอนเมืองกรุงเทพนะฮะสุดท้ายตามไม่ทันนะครับ
จักรยานยนต์เขาบอกเขาตามมาสามสิบกว่ากิโลเมตรแล้ว คนที่ขับมาก็คาดว่าเป็นตำรวจนั่นแหละ
ไม่ยอมจอดไม่รู้เมาหรือเปล่า เท่ากับว่าโดนชนไปสองคันนะครับ
พลเมืองดีบอกว่าเมื่อวานเนี่ยสักสามทุ่ม รถตำรวจคันนี้ ขับไปชนแท็กซี่ก่อน
แท็กซี่เนี่ยจอดอยู่แถวถนนประชาอุทิศขาออก แล้วพุ่งไปชนมิเตอร์ประปาด้วย
แล้วก็ถอยแล้วก็ขับหนีไปเลย แล้วก็ไปชนอีกคันในคลิป
จากนั้นก็ขับไปมุ่งหน้าเหมือนกับไปทางเส้นทางปฐุมธานีมันไกลเกิน
เขาบอกเขาตามไม่ไหวแล้วฮะ
ผมเห็นรถตำรวจครับ ครับ
แล้วก็อยู่ดีเขาก็เซซ้ายไปชนแท็กซี่

ตอนนี้นี่คันนี้ชัดเจนนะครับมีรถเสียหายสองคันเข้าไปแจ้งความกันเอาไว้แล้ว
คันหนึ่งของแท็กซี่เนี่ยเจ้าของรถแท็กซี่คือพันจ่าอากาศเอกประทีบแสงรัศมีนะฮะ
นี่ครับคนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ คือคุณประทีพเนี่ยบอกว่าจอดรถอยู่ริมถนนตรงนั้นตรงข้ามบ้านพักก็ลงมาเข้าห้องน้ำที่บ้าน แล้วลูกสาวก็วิ่งมาบอกบอกพ่อนี่ รถถูกชน
ออกมาดูเห็นรถตำรวจเนี่ยรถกระบะคันนั้นในคลิปอะจอดอยู่แต่คนขับไม่ยอมลงมา ก็เดินไปหาใกล้ๆปรากฏเขาตะโกนออกมาแต่มันจับใจความไม่ได้ว่าเขาตะโกนอะไร ค่ะ
แล้วเขาก็ออกมาแล้วเลี้ยวแล้วเขาก็ขับออกไปเลย
มันจอดเก้กังอยู่ แต่ผมก็เรียกให้เขาลงมาเขาก็ไม่ลง
แล้วก็แม่บ้านผมกับลูกสาวก็เคาะกระจกทางด้านฝาเขาก็ไม่เปิด
ผมก็นึกว่าเขาจะลงเพราะเป็นข้าราชการใช่ไหม ก็คงจะคุยกันรู้เรื่อง
แอร์เอเชียน่ะเขาตามมาจาก จากจากตรงสี่แยกแล้วหัวโค้งแล้ว
เฉียวเขาเขาก็เลยตามมาแล้วก็มาเจอตรงนี้เขาก็เลยไปขวางรถไว้ให้
รถมอไซค์อะแล้วเขาก็พอเขาหนีจากนี่ไป เรานึกว่าจะคุยกันดีได้เขาก็ไปเลย
นี่ฮะแล้วหายไปทั้งคืนนะ คือคำถามแน่นอนว่าเอ๊ะตกลงเมาหรือเปล่า
แล้วใช่ตำรวจหรือเปล่าทำไมไม่หยุดแบบเออรับผิดชอบหรือว่าคุยกับคนที่เขาเป็นเจ้าของรถที่ถูกชนก่อน
จะบอกว่าไม่รู้ตัวว่าชนก็คงไม่ใช่ดูท้ายรถเขาสิคะ

แล้วถอยหนีแล้วเหมือนกับเปิดกระจกออกมาพูดอะไรไม่รู้แล้วก็ขับไปชนอีกคันหนึ่งด้วย
ท่านผู้ชมครับ ช่วงสายวันนี้ฮะ พันตำรวจเอกรังสรรค์สอนสิงห์ผู้กำกับการสอนอดอนเมือง
วันนี้เนี่ยพาคนที่ขับรถกระบะตำรวจตราโล่นะฮะมาหาพันธาอากาศเอกประทีปที่บ้านพัก

ขับรถกระบะเมื่อคืนนะฮะชื่อพันธมตรีประวิทย์ กินนะรีแชร์
เป็นสารวัตรอำนวยการกองกำกับการหกกองบังคับการตำรวจจราจร
อ่า พันตำรวจตรีนะฮะ พันตำรวจตรีประวิทย์อยู่กองบังคับการตำรวจจราจร
โอ้โหด้วยตำแหน่งมันย้อนแย้งกันกับพฤติกรรมไงพี่อุ๋ย
พันโนตรีประวิทย์บอกว่าอย่างนี้เมื่อคืนนี้เนี่ยเขาขับรถมาหาเพื่อนเนี่ย
แต่เขาไม่คุ้นเส้นทาง มาหาเพื่อนเสร็จปุ๊บก็จะกลับบ้านอยู่แถวพระรามสอง
แล้วเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยตาเขาเนี่ยเหมือนแบบเป็นต้อลม
กลางคืนเนี่ยมันมองอะไรไม่ค่อยชัด
พอขับไปแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าตรงจุดนั้นเนี่ยมันเป็นวันเวย์หรืออะไรยังไง
ก็ไปชนแท็กซี่พอชนแท็กซี่แล้วแล้วเขาไม่ได้หนี
เขาเปิดกระจกแล้วก็บอกไปแล้วว่าเดี๋ยวจะมารับผิดชอบเดี๋ยวจะมาชดใช้นะ
แต่ขอออกไปก่อนเพราะว่าลูกไม่สบายอยู่บ้านคนเดียวต้องรีบไปหาลูก

แต่พี่แท็กซี่บอกฟังไม่ได้ยินว่าเขาตะโกนอะไรคือฟังไม่เข้าใจ
ใช่เขาบอกเขาบอกว่าลูกเขาอยู่บ้านคนเดียวเขาต้องรีบไปหาลูกลูกไม่สบาย
ก็เลยขับออกไปแล้วมันก็โอ้โหไปชนอีกคันนึง
ซึ่งระหว่างทางที่ชนอีกคันนึงหรือว่ามีรถมอทรงมอไซค์อะไรไล่ตามมาเนี่ย
ตอนไปชนอีกคันนึงมีคนเดินลงมาบอกจะให้ลงมาคุย
บอกว่าเขาไม่รู้เรื่องเลย เขาไม่รู้เลยว่าเอ๊ะมีคนออกมาเคาะมาอะไรมาเรียกอะไรยังไงเออ
แล้วตาเขาก็แบบมันมันมองไม่ค่อยชัดอะมันเป็นต้อลมอะเวลากลางคืนอะ
ยืนยันว่าไม่ได้ไม่ได้เมาไม่ได้เมาแล้วขับไม่ได้ว่าดื่มอะไรมาเลยมันเป็นอย่างนั้นจริง
แล้วตอนตีสามตีสี่เขาบอกเขาก็พยายามหาเบอร์โทรของแท็กซี่คันนี้จนเจอ
แล้วก็โทรมาแล้วแต่ไม่มีคนรับสาย จนตอนเช้านี่แหละก็รู้ว่ามีการไปแจ้งความ
แล้วก็เลยไปหาภูมิกับการสอนอดอนเมืองแล้วก็เลยพามาหาผู้เสียหาย
เนี่ยเขาเป็นต้อลมในดวงตาไม่คุ้นเส้นทางไม่ได้หลบหนี
นี่ฮะเดี๋ยวลองฟังหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากที่เขามาเจอกับเจ้าของแท็กซี่เนี่ยนะฮะ ค่ะ
คลิปที่ปรากฏเนี่ยเห็นว่าขับรถสายไปสายมานี่เราจะแย้งยังไงดีครับ
ใส่เหรอครับผมรีบแต่ผมรีบรีบจริง
แล้วผมชินทางกับไอ้เส้นสามสิบห้าอยู่แล้วผมก็วิ่งออกไปกาญจนา
เฉียวชนรถไปทั้งหมดกี่คันสองคันครับสองคันยืนยันว่าสองคัน
คันแค่นั้นครับคันที่สองนี่ชนท้ายเบาเพราะว่าผมเบรกไม่อยู่
เบรกไม่อยู่เพราะว่ามันมีรถขนาดข้างแล้วมันเหมือนบังคับให้ผมเบรกอะ
ก็คือปรากฏที่ปรากฏอยู่ในคลิป ช่วงบริเวณตรงแยกวัดศรีกันนะครับ ใช่ใช่ครับ
ที่มีทุกคนพยายามจะลงมาวิ่งล้อมรถพี่แล้วตอนนั้นพี่เห็นอะไร
ทำไมถึงไม่จอดคุยมันมืดมืดแบบผมมองไม่เห็นครับ
เพราะว่าผมตาแพ้แสงอยู่แล้ว แต่ก็ยังหักหลบตัวเขาได้ เห็นไหมว่า ไม่ผมเห็นเลนขวามันว่าง
เห็นไหมว่ามีคนวิ่งตาม
เหมือนไม่มีคนมาทุบกระจกอยู่คนหนึ่งอะครับ

ผมก็งงว่าเออประคบทำไม
ผมก็คุยกับลุงแล้วว่าเดี๋ยวผมกลับมา
ก็ออกมาก็มาเห็นเขารถเก้กังอยู่

แล้วก็พอผมก็เลยให้เขาไปเคลียร์
ผมเคลียร์นึกว่าเดี๋ยวจะลงมาคุยกัน
เพราะว่าเป็นรถเจ้าหน้าที่ด้วย
แล้วก็เออเดี๋ยวคงคุยกัน

เพราะว่าเปิดกระจกข้างข้างซ้ายข้างเดียว

แล้วก็ค่า เสียหายขาดรายได้

ผมหลงทางแล้วก็ลูกไม่สบาย

อ๋อเมื่อกี้กราบขอโทษสองรอบแล้วนี่ขอ

ที่ ผมก็รีบ ไปดูลูกลูกอยู่คนเดียว
ครับ แล้วก็ทางก็ไม่ชินตาก็ไม่ดี
คุณลุงเองก็คือจะมีอะไรจะบอกกับพี่เขาไหมครับว่าว่า
ก็ช่วงนี้บ้านเรา รถมันเยอะ
ก็ขอให้ระมัดระวังด้วยครับเรื่องการขับรถ
นี่ฮะโชเฟอร์แท็กซี่ก็เลย อบรมตำรวจ

พี่เขารู้ว่าตาเขามองไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยชัด

คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะมากพี่อุ๋ย

แต่ถ้าเกิดคุณมองไม่ค่อยเห็นจริง

แล้วคุณจะขับรถได้เหรอหลังจากนี้
แล้วถ้าหลังจากนี้คุณต้องขับรถกลางคืนหรือว่าเช้ามืด

นั่นน่ะสิ นี่ยังไม่นับเรื่องที่ว่าเอาละ แล้วจะยังไงอะ
ถ้าลูกไม่สบายเราอาจจะเห็นใจตรงนั้นได้
แต่ว่าอันนี้รถตราโล่นี่มันต้องใช้ในเวลาราชการหรือเปล่า

ใช่ไหมแล้วเนี่ยเขาบอกนี่ผมไม่เห็นเลยนะอะไรเขามาเขามาอะไรกันเหรอ
ผมไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยเห็นขวาโล่งผมก็ไป
รู้แค่ว่าคนมาทุบกระจกทีนึงยังงงว่าเขามาทุบทำไม

นี่คุณแอ้นนะฮะคุณแอ้นเจ้าของรถคันที่สองที่ถูกชนตรงแยกตรงนี้

เธอบอกเธอจอดรถรอสัญญาณไฟเขียวอยู่
รถตำรวจเนี่ยเบียดขวาขึ้นมามีจักรยานยนต์ขี่มาขวางหน้า
นึกว่าตำรวจไล่ล่าคนร้าย
สุดท้ายคือจักรยานยนต์ไล่ล่าตำรวจ ใช่
พอถูกชนเข้าไปก็ลงมาดูถึงรู้ว่าเอ้าตำรวจก็ไปชนมาอีกคันหนึ่งก่อนเนี่ย
เธอบอกเธอก็รีบไปบอกป้อมจราจรที่อยู่ตรงแยกนะฮะ
จากนั้นเนี่ยพอมาเห็นอีกทีเขาก็ขับรถไปแล้ว
ทีนี้ตำรวจแจ้งมาว่าได้ตรวจสอบปริมาณแอลกอฮอลในร่างกายของตำรวจที่ขับกระบะคันนี้แล้ว

หรือว่าเวลามันผ่านไปนานแล้วหรือเปล่า
คุณแอ้นบอกก็แม่เธอก็บอกเธอก็เป็นลูกตำรวจเหมือนกันนะ

คิดว่าน่าจะเมานะเพราะดูเขาไม่ไม่อะไรเลย

ถ้าถ้าคนมีสติก็น่าจะลงมาดูไหม โดยทั่วไป
ข้อคุยคืนนั้นก็น่าจะรู้ว่าเมาไม่เมาไงเออ
แต่ตอนนี้มันสายไปแล้วไงแล้วก็เลยไม่รู้เหมือนกัน

ผู้เสียหายท่านนี้พูดถูกต้องเลย
กรณีแท็กซี่ทางพันธมตรีประวิทย์เนี่ยเขาไปหาแล้ว
ส่วนคุณแอ้นเนี่ยก็ได้โทรไปหาแล้ว
คุณแอ้นบอกว่าเขาก็นัดเจรจาจะรับผิดชอบต่าง

ก็เดี๋ยวกลับมาอังคารหน้าคงจะได้พูดคุยกันประมาณอย่างนั้น
แต่ก็ถ้าจบเรื่องแล้วเขาชดใช้ค่าเสียหาย
ไม่เอาเรื่องเอาราวอะไรมันก็มันก็ดีแหละ
แต่แหมก็เป็นห่วงเรื่องขับรถ
คือเป็นตำรวจเนี่ยความระมัดระวังเนี่ยมันต้องมันต้องมากกว่าประชาชนทั่วไปนะ
เพราะว่ายังไงคุณก็คือผู้บังคับใช้กฎหมาย
ใช่แล้วภาพที่เกิดขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นและที่เป็นข่าว
มันก็เสียหายแหละเสียหายต่อภาพลักษณ์ด้วยไง
คราวหน้าไปเจอชาวบ้านอย่างนี้จะไปว่าเขาได้ยังไง